ดังนั้นครับในช่วงนี้เรามาดูข้อเสนอแนะ
จากอดีตอธิบดีกรมป่าไม้ นายดำรงพิเดชครับ
เป็นหนึ่งในบุคคลที่คลุกคลีอยู่กับป่า
แล้วก็ทำหน้าที่พิทักษ์ผืนป่ามาตลอดชีวิตราชการ

เพื่อจะแก้ไขจุดอ่อนที่เกิดขึ้นของกฎหมาย
รวมไปถึงมติคอรมอต้องทำอย่างไรปรับปรุงตรงไหนบ้าง

ปัญหาบุกรุกพื้นป่าของประเทศไทยยังคงมีอย่างต่อเนื่อง
แม้เจ้าหน้าที่รัฐจะออกกฎระเบียบใช้บังคับอย่างเข้มงวด
แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ
โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพของการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า
เห็นได้อย่างชัดเจนในหลายพื้นที่ของประเทศไทย
การทำลายป่าแต่ละภาคเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ
ภาคเหนืออีกอย่างภาคใต้อีกอย่างภาคอีสานอีกอย่าง

ภาคใต้เนี่ยเราเห็นมาก่อนทำลายป่าเนี่ยไม่ได้โค่นนะ
เพียงแต่เข้าไปปลูกยางนะซอยซอยซอยเข้าไป
พอต้นยางใหญ่ถึงไปล้มต้นไม้แล้วไม่เอามือไม้ใช้
ปัจจุบันนี้ภาคใต้เริ่มใช้เนื้อไม้ด้วยแล้ว
เอาทั้งไม้ด้วยลุกที่ปลูกยางด้วย
ส่วนภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องขโมยไม้

ส่วนใหญ่เป็นป่าสงวนทั่วไปทำกินก็ไม่มาก

โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่น่าน

เกิดจากการทำของชนกลุ่มน้อยทั้งนั้น
ชาติพันธุ์ทั้งนั้นโดยเฉพาะเผ่ามง

คนที่คิดว่าราษฎรทั้งล่างขึ้นไปโค่นไม่ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของชาติพันธุ์ชาวเขา

ขณะที่ช่องโหวของการบุกรุกพื้นที่ป่า

คือมติคณะรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
โดยเฉพาะการผ่อนผันการจับกลุ่มผู้บุกรุก
จึงทำให้ปัญหาบานปลายจนไม่สามารถควบคุมได้

แต่การเมืองเข้ามามติครม.ผ่อนผันการจับกุม
ไอ้มติผ่อนผันเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งแป
ซ้ำไปซ้ำกันมาจนไม่รู้จะผ่อนผันยังไงไง

ชาวเขาพอมีบัตรมันก็เลือกตั้งได้
ก็ไปบอกสสสสก็มาบอกรัฐมนตรี

เพราะรัฐมนตรีมาจากสสแต่งตั้ง

รัฐบาลเนี่ยโละทั้งหมดมติครม.ที่ผ่อนผันกันมาเลยหมดเนี่ย
ออกเป็นมติเดียวเลยว่ามาตรการเด็ดขาด
จะทำหนึ่งสองสามสี่ห้า
จัดระเบียบชนกลุ่มน้อยที่อยู่บนดอยใหม่ทั้งหมด
หมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนู้นนั้นเนี่ยเอามารวมกันทั้งหมด
เหมือนอพยพแต่ไม่ใช่อพยพไปที่อื่นนะ

จัดที่ให้ยอมเสียพื้นที่สักหมื่นสองหมื่นไร่สามหมื่นไร่

มติสามหนึ่งมีอสี่หนึ่งเขาเรียกรอพิสูจน์สิทธิ์

อยู่ก่อนก็ไม่ออกปัจจุบันอยู่หลังก็ไม่ออก

อยู่สามปีมันก็ไปกันใหญ่หมด
การเมืองเข้ามาก็โชว์ให้มีแต่จะแจกแจกแจก

และในโลกนี้ที่ไหนมีใครไปออกโฉนดชุมชน

ข้างล่างคุณออกไปที่พัสดุที่นิคมสงเคราะห์

แต่อย่าเอาพื้นที่ไข่แดงต้นน้ำลำธารมาทำโฉนดชุมชน

ที่เป็นปัญหาการถือครองกรรมสิทธิ์
แต่ยังมีการสนับสนุนให้ปลูกพืชผลการเกษตร

ของการบุกรุกแผ้วถางพื้นที่ป่า

ทำให้แม้รัฐบาลจะออกกฎเหล็กมาล้อมคอก
ป้องกันรักษาพื้นที่ป่าไว้ได้
แต่ตราบใดที่การแก้ปัญหายังไม่ตรงจุด
ป่าไม้ของประเทศไทยก็อาจจะหายไปในทุกปี
แม้ว่าจะพยายามรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ช่วยกันปลูกป่า
ก็ไม่อาจเพียงพอที่จะทำให้ป่าไม้ของประเทศไทย
กลับมาเคี้ยวขจีดังเดิมได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน